คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดตากคนร้ายบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองในร้านทองที่อยู่ภายในห้างนะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยได้ทองไปเยอะมากนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ก่อเหตุแต่งกายมิดชิดเข้าไปเลย
ถือถุงสีดำเข้าไปคล้ายถุงขยะนะคะแล้วบุกไปก่อเหตุใช้เวลาแค่สองนาทีค่ะพี่อุ๋ย
ได้ทองคำไปเนี่ยเจ็ดถาดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทและเงินสดอีกหนึ่งแสนบาท
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะในร้านทองจะมีพนักงานผู้หญิงล้วนเลย

อยู่กันสี่ท่านนะคะพนักงานก็ต้องหลบกันนี่บางคนก็หลบนั่งยองลงไปบางคนก็หลบไปด้านหลัง
บางคนก็ต้องพยายามทำตามคำสั่งของคนร้ายเพราะคนร้ายคล้ายกับมีอาวุธปืนด้วย
พนักงานก็ส่งให้ส่งถาดทองคำให้ได้ทองคำไปเยอะอะค่ะแล้วก็ดูเหมือนใจเย็นมากนะคะ
คนร้ายที่ก่อเหตุใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีเนี่ยใส่ถุงไปแบบนี้เจ็ดถาดนะคะ
บาทนี่ก็ร่วมสี่ล้านบาทนะถ้าคิดเป็นเงิน
ค่าทองคำเยอะมากค่ะเนี่ยค่อยค่อยหยิบค่อยค่อยชี้เห็นไหมคะ
คือไอ้ช่วงที่ที่ชี้ไปด้วยเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งเหมือนกับคนร้ายเนี่ย
ชี้แล้วบอกว่าห้ามโทรห้ามโทรหรือห้ามกดอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเห็นพนักงานบางท่านคือนั่งยองหลบคนร้ายก็เหมือนกับขู่อะค่ะ
ไม่กล้ากดสัญญาณเตือนหรือว่าโทรศัพท์ไปบอกใครเนี่ยก็ต้องเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็หนีไปค่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ ครับ
คาดว่าเป็นคนในพื้นที่คาดว่าดูลาดเหลาไว้แล้วหลายวัน
แล้วก็เลือกเวลาก่อเหตุ
ใกล้ห้างจะปิดช่วงคนไปใช้บริการน้อย
ก็เดินออกไปค่อยเดินไม่วิ่งนะ
ค่อยเดินออกไปแบบช้านะ
ประมาณทุ่มครึ่ง แล้วก็หนีไปนะคะ
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะยังไม่แน่ใจว่าคนร้ายใช้ปืนจริงหรือเปล่า
ท่านรองพบตรใช้คำว่าเป็นอาวุธที่คล้ายปืนแต่ไม่ได้ยิง

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีตอนนี้มันยังน้อยมากนะคะ
แต่ก็พอจะรู้เส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
พอจะรู้ยานผ่านะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
แต่ตอนนี้ก็ต้องค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม
สำคัญมากเลยก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะให้เบาะแสได้นะคะ
อยากจะขอความร่วมมือทางสื่อนะครับ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน ที่ สามารถที่จะจำตำหนิรูปพรรณของคนร้ายและหรือยานพาหนะได้นะครับ
ได้ช่วยติดตามหรือแจ้งข่าวเบาะแสให้กับทางท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ด้วยอีกทางหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่ง รวมไปถึงร้านขายทองรูปพรรณที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง
จะมีคนร้ายนำทองรูปภัณฑ์ที่ได้จากการชิงทรัพย์ในครั้งนี้นำไปขายนะครับ
ก็ขอให้แจ้งติดต่อกับทางตำรวจภูธรจังหวัดตากครับ
ในร้านทองอืมเพราะเป็นคนที่อยู่ใกล้กับคนร้ายมากที่สุด
โดยเฉพาะคนที่ส่งถาดทองให้ค่ะคือประชิดตัวกับคนร้ายแบบนี้เลย

มันก็ต้องหาที่เอาไปขายนั่นแหละ นอกจากจะฝังเอาไว้อะ ใช่ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็พูดทุกครั้งนะคะว่าสุดท้ายก็จับได้หมด